ส่วนที่อุดรธานีค่ะเคยปืนโหดบุกยิงพ่อตาอาการสาหัสเลยนะคะ
สาเหตุคลาสสิกจริงทะเลาะกับภรรยาภรรยาหนีกลับบ้านไปอยู่บ้านพ่อ
ลูกเขยตามไปบ้านพ่อตาขอเมียคืนพ่อไม่ให้
ควักปืนกระหน่ำยิงเป็นสิบนัดเลยค่ะติดตามเรื่องนี้จากรายงานนะคะ
เจ้าหน้าที่กู้ชีพอบตบ้านจันทร์ต้องเร่งนำตัวนายพุทธาตรการอายุ ห้าสิบสอง ปี
ส่งโรงพยาบาล หลังถูกนายสิริชัยแก้วหลักคำหรือนายชาติอายุ สามสิบเจ็ด ปีลูกเขย
บุกมากระหน่ำยิงถึงบ้านหลายสิบนัด เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านดงหวาย
ตำบลบ้านจันทร์อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีเมื่อช่วงเย็นวานนี้ ก่อนเกิดเหตุ
ชาติได้เดินทางมาขอเยี่ยมลูกสาววัยสองเดือนที่ภรรยาพาหนีมาอยู่ที่บ้านพ่อตาแม่ยาย
พยายามจะขอให้ภรรยาและลูกกลับไปอยู่ด้วย แต่พ่อตาและแม่ยายไม่ยอม
เนื่องจากนายชาติเวลาเมาจะทะเลาะกับภรรยาเป็นประจำ จึงทำให้นายชาติโกรธและอาจเสพยาเสพติดมาด้วย
จึงก่อเหตุขึ้น กระทั่งช่วงเช้านายชาติถูกตำรวจจับได้
หลังไปขอข้าวกินที่บ้านหลังหนึ่งในหมู่บ้านที่เกิดเหตุ ส่วนอาวุธปืนบีบีกันดัดแปลงขนาดจุดสามแปดศูนย์ที่ใช้ก่อเหตุเจ้าตัวอ้างว่าหล่นหาย
ตำรวจจึงคุมตัวไปสอบสวนที่สภ.บ้านดุง นางสาวสินใจบุญแซมอายุ สามสิบสอง ปี
ลูกสาวของผู้บาดเจ็บและภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่า
ที่ผ่านมาเวลาสามีเมาจะหาเรื่องชวนทะเลาะเป็นประจำ
และมักจะลงเอยด้วยการยิงปืนระบายอารมณ์
และใช้ปืนเจาะหัวข่มขู่ตลอด
ล่าสุดวันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมา
สามีก็เอาปืนจ่อหน้าผากของเธอขณะอุ้มลูกอยู่

เธอจึงสุดทนพาลูกหนีมาอยู่บ้านพ่อกับแม่
และไม่คาดคิดว่าสามีจะมายิงพ่อของเธอจนบาดเจ็บสาหัส
ก็เสียใจหักแทงใช่ไหม หนีมาเลย ก็โทรหาแม่ แต่มันก็ยิ่งเวลาเดินหนีเขาก็จะ บอกว่าเราหนีปัญหา หนีหนีไปปิดบังไม่อยากจะคุยกับเขาไม่ มันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ เราไม่คุยเพราะว่าเรา
ไม่อยากจะชวนทะเลาะใช่ไหมไม่อยากจะมีปากเสียง มันเป็นจากสัน
ด้านของเขา เขาชอบกินเหล้า จ้ะ หนักเข้าก็ หนักเข้าก็จะลงมือแต่ว่ามีปืนไงมีปืนแล้วมัน มันง่ายเนาะมัน
ก็ยิงเลยอย่างนี้ ยิงทุกครั้ง ทุกครั้งที่ที่โมโหโมโหร้าย
ด้านนายชำนาญแก้วหลักคำอายุหกสิบสี่ปีพ่อของคนก่อเหตุบอกว่า
ลูกชายไม่ค่อยกินเส้นกับแม่ยาย
เพราะไม่เห็นด้วยที่ลูกสะใภ้มาอยู่กินกับลูกชาย
และยอมรับว่าลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อน
ท่านี่ก็จังสิว่าได้ผัวเมียเขาเนาะก็ปล่อยเขาไปตามของเขาคือบางเที่ยก็มันรุนแรงหลายพ่อกับแม่ก็ห้ามดันนะ
ไปแกก็เปิดเข้าไปหาเอาเสี่ยวผ่าน แกก็เปลี่ยน
เบื้องต้นนายชาติถูกตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตยิงปืนในที่สาธารณะและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าตำรวจเตรียมคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ปิยชาติคงถิ่นข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน